มาดูเรื่องนี้โอ้โหเขาบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
ภาวะเลยนะครับเพราะ ว่าไอ้ถุงน้ำสีเหลืองมันคือถุงอะไร นะครับ ค่ะ อืม
แม็กซ์นักเทคนิคการแพทย์หัวหน้างานตรวจโรคติดเชื้อทางโลหิต
วิธีอนุชีววิทยาศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ
อภัยไม่ใช่ทันตแพทย์นักเทคนิคการแพทย์นะครับ
เอามาโพสต์ภาพนี้ทิ้งไว้ลักษณะของถุงเป็นถุงน้ำเกลือ
และมีน้ำคล้ายของเสียสีเหลืองบรรจุอยู่ภายในถุงเต็มไปหมดเลย
และมากองไว้นะฮะข้างถนนในสวนยางอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
คือหมอแหลปเขาเอามาโพสต์ต่อแล้วก็บอกว่าผู้ที่โพสต์ทิ้งไว้เขาเขียนข้อความไว้ว่า
มีความกังวลว่าของเหลวข้างในถุงจะเป็นวัสดุมีพิษ
ก็เลยอยากทราบว่าอะไร
ที่นำขยะติดเชื้อมาทิ้งไว้แบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ทางจังหวัดแล้วก็ทางผู้ที่เกี่ยวข้อง
ก็ลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับ
สรุปว่าถุงเหล่านี้มันคือถุงอะไรรู้ไหมคุณ
ถุงน้ำยาที่ใช้ล้างไตผ่านทางหน้าท้อง

แล้วถูกใช้เสร็จเอามาทิ้งไว้แบบนี้
ตรวจสอบด้วยสายตายังไม่พบว่าถุงมีการแตก
หรือว่ามีของเหลวรั่วไหลออกมา

เขาต้องไปกำจัดที่มันถูกวิธีกว่านี้ไหมคะ

เรื่องนี้นะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องตรวจสอบก่อน

และหลังจากนั้นก็ต้องดูว่าจะกำจัดด้วยวิธีไหน
แล้วก็จะเอาผิดกับคนมาทิ้งอย่างไร
ฟังเสียงของท่านผู้มนวยการโรงพยาบาลในพื้นที่หน่อยครับ
ได้สอบสวนไปยังพื้นที่นะครับว่ามีผู้ป่วยที่ใช้ถุงล้างไตนะครับในอำเภอเราประมาณสักสิบท่านพยายามจะสอบถามว่ามีท่านใดที่ยังไม่เข้าใจเรื่องกระบวนการกำจัดถุงล้างไตหลังใช้แล้วที่ยังไม่ถูกต้องนะครับ
คุณหมอเขาย้ำออกมาว่าสำหรับผู้ป่วยและญาติ

ต้องกำจัดถุงน้ำยาล้างไตผ่านทางหน้าท้องอย่างถูกวิธี
คือให้นำถุงน้ำยาที่ใช้ล้างไตผ่านทางหน้าท้อง
แล้วก็ไปตัดแล้วก็เทน้ำยาทิ้งในโถส้วมที่มีบ่อเกลอะ
ถุงเปล่าที่ตัดแล้วก็เทน้ำยาออกแล้ว
ให้นำไปล้างและผึ่งแดดให้แห้ง

ให้ดูแลทำความสะอาดห้องน้ำให้เรียบร้อย
ผงซักฟอกหรือน้ำยาล้างห้องน้ำ

อันนี้หมายถึงผู้ป่วยที่ใช้ในบ้าน
แต่ถ้าโรงพยาบาลใช้กับผู้ป่วยแล้ว
ก็ต้องมีวิธีการกำจัดที่ถูกต้อง

ในอำเภอช้างกลางของนครศรีธรรมราช
ก็บอกว่าจะเร่งตรวจสอบว่าใครเป็นคนนำมาทิ้ง
ไล่ตรวจจากกล้องวงจรปิดในช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมานะ

ก็ต้องให้ความรู้เพิ่มเติมในการจัดเก็บขยะติดเชื้อ
หากตั้งใจจงใจเอามาทิ้ง
ก็มีความผิดเหมือนกันนะครับ

กลัวเป็นขยะติดเชื้อขยะอันตรายนะฮะ